บางครั้งนะฮะในทุน สองสาม คนเนี่ย
ลงทุนย้ายที่ดินอำเภอมาเลย
เพื่อที่จะออกหลักฐานของเขาแปลงใหญ่สักแปลงสองแปลง แฉขบวนการรวมหัวฮุบที่ดินเขาหน้ายักษ์ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาลำปีหาดท้ายเหมืองจังหวัดพังงา

เป็นชายทะเลที่ละเอียดที่สุดสีขาว
ถ้าบางแสนพัทยายังออกเม็ดหยาบๆสีเข้มๆ
ภูเก็ตสวยกว่าพัทยาบางแสนเยอะครับ
แต่ผมมาเจอท้ายเหมืองท้ายเหมืองสวยก็อีกครับ ติดตามได้ในไทยรัฐนิวโชว์เริ่ม สิบแปด กันยายนนี้ ทางไทยรัฐทีวี